เดี๋ยวไปต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
ข่าวนี้ก็ไม่สมหวังในความรักเช่นเดียวกันนะคะ
สำหรับคุณเต้ยพงศกรค่ะที่ออกมายอมรับกับพี่สื่อมวลชน
บอกตรงเลยว่าได้เลิกลากับหวานใจนอกวงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าขอเก็บเหตุผลเป็นเรื่องส่วนตัวละกัน
แล้วก็ยอมรับว่าปัญหานี้ก็เสียใจกันทุกฝ่ายเลย
ช่วงเวลาที่คบกันค่ะก็จะไม่ได้เปิดตัวจริงจังนะ
แต่ก็ยืนยันเลยว่าก็ไม่ได้ปิดบังอะไร

เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกคุณเต้ยกันค่ะ

โสดครับ ยังไงครับไปต่อไม่ได้หรือว่ายังไง

ขอเป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่า
ก็เดือนสองเดือนครับ

เป็นการแบบพูดคุยกันด้วยดีใช่ไหมครับใช่ครับ

มันก็มีเราเองก็มีความรู้สึก

อะไรที่ ผ่านไปแล้ว

อยากจะให้เขาอยู่ความเป็นส่วนตัวของเขาด้วย

ใช่ขอตั้งใจทำงานก่อนดีกว่า
ก่อนหน้านี้นะคะก็เคยให้สัมภาษณ์นะว่า
กับแฟนสาวคนนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ

แต่พอมาเปิดตัวแค่ปีกว่าตอนนี้ก็
ความสัมพันธ์ก็จบลงไปแล้วนะคะ

มันจะรักษาความสัมพันธ์ให้ยาวยิ่งขึ้น

เอาพ่อหมีแม่หมีกลับมาโสดกันอีกแล้ว

ยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ